สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราได้แต่คาดหวังกันว่า
เรื่องการตั้งรัฐบาล นับวันก็น่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น
นับวันก็น่าจะลงตัวได้มากขึ้น หลังจากแต่ละฝ่ายลดทิฐิ
แต่ว่าเอาเข้าจริงยังครับ เปล่าเลยครับ
ยิ่งทอดเวลา เสียงเรียกร้อง ยิ่งตกผลึก ยิ่งทอดเวลา
ดูเหมือนว่าจะทำให้ ความมั่นใจของแต่ละพรรคที่จะรักษาเก้าอี้ที่ตัวต้องการเอาไว้เนี่ย
แน่นเข้าไปอีก อันนี้ ต้องดูว่าจะเอายังไง
โดยเฉพาะกระทรวงเกษตร ซึ่งเป็นกระทรวง ที่ทั้งพรรคประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์
ต้องยึดเอาไว้ เพราะกระทรวงเกษตรเป็นกระทรวงที่จะเป็นเครื่องมือ
อำนวย นโยบายให้เป็น สิ่งที่ปฏิบัติได้ แต่ละพรรคก็
สองพักนี้ก็หารือกันไว้ทั้งนั้นหาเสียงกันไว้
คุณสมศักดิ์เทพสุทินก็เตรียมการอะไรไว้เยอะ ว่าถ้าได้นั่งรัฐมนตรีเกษตรแล้วจะทำโน่นทำนี่
ฝั่งประชาธิปัตย์ก็เตรียมการไว้เยอะ โดยเฉพาะนโยบายประกันรายได้
พืชไร่พืชผลยางพารา ปาล์ม ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญในภาคใต้
ฉะนั้น ต่างฝ่ายต่างมีทงต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมาย
แล้วถ้ายังเจรจากันไม่จบ แล้วจะเดินหน้ายังไงต่อ
อยากให้ดูบรรยากาศหัวข่าว ของเช้าวันนี้ พลังประชารัฐอีเชิง
เลือกนายกก่อน แล้วค่อยแบ่งเค้กภายหลัง
ประชาธิปัตย์ยืนยันเอากระทรวงพาณิชย์
กับกระทรวงเกษตร ฉะนั้นก็เลยคาดกันว่า
เมื่อได้นายกรัฐมนตรีแล้วอำนาจต่อรอง
ก็จะมีน้ำหนักกว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นนายก
นี่ความคิดของพลังประชารัฐ คือ
เขารับประกันว่าถ้าเลือกนายกแล้ว เขาเป็นรัฐบาลแน่
แต่ว่านี่สิครับเจอคลื่นลูกใหม่ลูกใหญ่ด้วย
ถาถมซ้ำเข้ามาอีกจากพรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยไม่ร่วมรัฐบาลเสียงข้างน้อย เสี่ยหนูฮึ่ม ยื่นเงื่อนไข
ต้องมีประชาธิปัตย์ เพราะบอกว่าถ้าไปร่วมรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ก็อยู่ไม่ได้ จะให้รัฐบาลเสียงข้างมาก
ต้องมีประชาธิปัตย์ด้วยถึงจะเกินสองร้อยห้าสิบ
ฉะนั้น ถ้าภูมิใจไทยถอยออกไปอีกก็แปลว่าเสียงสสที่จะประกอบร่างเป็นรัฐบาล
จะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่า แล้ว ชาติไทยพัฒนาสิบเสียง
ถ้าเขาจะยืนเป็นฝ่ายกลางๆขึ้นมา ก็ ก็จะเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบกว่า
แต่ชาติไทยพัฒนาวันนี้เขาก็แห่ขันหมากไปสู่ขอกันแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหา
ฉะนั้นมีปัญหาอยู่ตรงประชาธิปัตย์ และถ้าประชาธิปัตย์มีปัญหา
ภูมิใจไทยก็มีปัญหา เพราะเขาบอกว่าเขาจะไม่ตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยกับใคร
นี่คือ ประเด็นสำคัญที่ ที่มีหนังสือพิมพ์พาดหัวว่า
ตั้งรัฐบาลส่อล่ม ภูมิใจไทยโดดป้องประชาธิปัตย์
พร้อมชิ่งด้วยกัน แล้วก็มีหัวข่าวเล็กๆอยู่ข้างล่าง
บิ๊กแดงโผล่พบบิ๊กตู่ บิ๊กแดงก็คือผบทบ.
ผู้กุมอำนาจของกองทัพ แล้วมีอีกหน้าที่หนึ่ง
เป็นเลขาธิการคอสช ฉะนั้น เรื่องนี้จะต้องจับตามองกันต่อ
เพราะ รัฐมนูลไม่ได้กำหนดนะ ว่าเลือกตั้งแล้วจะตั้งรัฐบาลได้ภายในกี่วันกี่เดือน
ไม่กำหนด ถ้ารัฐธรรมนูญไม่กำหนดรัฐบาลนี้ นายกรัฐมนตรีนี้ทำงานไปเรื่อยๆ
เป็นนายกไปเรื่อยเป็นรัฐบาลไปเรื่อย
แล้วไม่ใช่รัฐบาลรักษาการนะ รัฐมนูลบอกว่าเป็นรัฐบาลที่มีอำนาจเต็ม
ทำได้ทุกอย่าง ทำไปเรื่อยจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่
ไม่กำหนดเวลา ว่ากันเป็นเดือนเดือนก็ได้เป็นปียังได้เลยครับ
รัฐมนูลไม่กำหนดนี่ นี่คือสภาพการเมืองไทยที่มาถึงวันนี้
เอาล่ะระยะที่รอ ขอพูดเรื่อง เรื่องเรื่องนี้หน่อย
เรื่องของ ห้างสรรพสินค้า เมื่อวานนี้ก็ไปท็อปที่เซ็นทรัลมา
เอ๊ะพอเข้าช่องเขาบอกว่ามีถุงผ้ามาไหม
ถ้าไม่มีถุงผ้ามาเขาบอกเข้าช่องนี้ไม่ได้ต้องไปบางช่อง
นี่เป็นมาตรการที่เขาเริ่มจะลดถุงพลาสติก แน่นอนฮะผู้บริโภคก็จะมีความ
ุดหงิดขัดใจรำคาญว่าเอ๊ะจะให้ถือถุงผ้ามาทุกครั้งเนี่ย
เราไม่รู้นี่ว่าวันใดวันหนึ่งเราจะเข้าห้าง แต่ว่า คนที่ หงุดหงิด
และตั้งคำถามว่ามันจะอะไรกันนักหนา แค่ถุงพลาสติกใบสองใบ
อะไรกันนักหนา ใครที่รู้สึกว่าไม่สะดวก
และรู้สึกว่ามันอะไรกันนักหนาเนี่ย ผมอยากให้ท่านดูคลิปคลิปหนึ่ง
มีคนส่งมาให้ผม บอกว่าถ้าจะช่วยเผยแพร่ด้วย
จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง เลยเลยเอามาเปิดให้ฟัง
เอาเชิญเลยครับ นี่เป็นคลิปที่ ปลาวานตัวหนึ่ง วาน
เกยตื้นอยู่ที่ ชายหาดจนะสงขรา
ก่อนที่จะเกยตื้นเนี่ยชาวบ้านที่นั่นบอกว่า
ได้ยินเสียงร้องแรงมาก
เนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงร้องแรงมาก
แล้ว หลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ ทีมแพทย์
ก็เข้าไปช่วยดูแล เข้าไปช่วยดูแล
เฝ้ากันอยู่อย่างนั้น สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำคือ แล้วก็สำรองเอาถุงพลาสติก

ล้วงถุงพลาสติกออกมา ล้วงถุงพลาสติกออกมา
นี่ทีมแพทย์ กับทีมผู้ดูแล ที่เข้าไปช่วยกัน
ไอ้ที่ดำๆที่ออกมาเนี่ยนี่แหละคือถุงพลาสติก
ที่มีสีดำเพราะว่าไปอยู่ในท้องของวาน

ค่อยแย่ลงแย่ลง
เนี่ยเขาก็ช่วยปั๊มช่วยอะไรกันอยู่อย่างนี้
เป็นอาสาสมัคร เป็นทีมแพทย์
แต่ว่า สุดท้าย ไม่รอดครับ ไม่รอด
แล้วพอผ่าท้องออกมา
สิ่งที่จะเจอเดี๋ยวท่านจะได้เห็นในจอ

เนี่ยใช่ทั้งนั้นที่เห็นในภาพเนี่ย

พอล้างล้างออกมา ก็เป็นสีขาว
เป็นถุงพลาสติกที่เราใช้กันอยู่

มันไม่ย่อยสลายครับ
ใบ อยู่ในท้องของวาน

ในที่สุดวานก็เสียชีวิต

คลิปนี้มีข้อความปิดท้ายว่า
อย่าให้สัตว์ทะเลรับเคราะห์แทนเรา

พลาสติกที่ ที่ออกจากห้างนี่แหละ
ดูคลิปนี้แล้วเราจะรู้สึกทันทีว่า
เรายอมขาดความสะดวกเถอะ
อย่าไปคิดว่าอะไรกันนักหนา
แค่ถุงพลาสติกใบสองใบ

มีพลาสติกอยู่มาก
ถ้าประกวดกับใต้ท้องทะเลประเทศอื่น
เราน่าจะอยู่อันดับต้น

ต้นทางก็เกิดจากห้าง ฉะนั้นถ้าต้นทางระงับกันไว้ได้
ยับยั้งกันไม่ได้ การใช้ถุงพลาสติกก็จะน้อยลง
แล้วสุดท้ายขึ้นมา ถุงพลาสติกที่ไหลลงไปในทะเลก็น้อยลง
เมื่อน้อยลง สัตว์ทะเลอย่างวานก็ไม่ควรตาย
ไม่ควรจะรับเคราะห์แทนความมักง่ายของมนุษย์
นี่คือคลิปที่เขาส่งมา แล้ววันที่ห้านี้ก็ จะไม่กี่วัน
ก็จะถึงวันสิ่งแวดล้อมก็เอาคลิปนี้มาให้ดู
ระยะที่รอการตั้งรัฐบาลครับนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ฮะ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
มีทั้งสองประเด็นเลยเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ
พวกเราก็ต้องช่วยกันดูแล้วก็สะเทือนใจเหลือเกิน
แล้วก็มีเรื่องของวานในต่างประเทศ
เขาก็มีการเผยแพร่แบบนี้ออกมาเหมือนกัน
ผ่าท้องวานที่มานอนเกยตื้นเนี่ย